กุกกักอยู่ เพราะดีเขาไม่คิดว่าเป็นผีค่ะเขาเดินตรงไปดูเลยถุงปุ๋ยถูกมัดปากถุงเอาไว้แต่เขามองเห็นมันมีจมูกดำๆโผล่มานิดนึงแล้วก็มีขาหน้าโผล่มาอีกหน่อยนึง อะไร
มีคนใจร้ายจับหมายัดไว้ในนั้นแล้วปิดปากถุงเลยคุณผู้ชมลองดู
ยังไม่ตายว่ะ จะช่วยมึงยังไงวะเนี่ย เนี่ยเขายังยังตกใจเลยบอกโอ้โหใครทำเองเนี่ย

เขาเดินเข้าไปเห็นแล้วเขาช็อกมากนะคะเพราะว่าเนี่ยคือสภาพเห็นเป็นตัวเลยเนอะเห็นเป็นขาสี่ขาเห็นไหมคะแล้วมีจมูกโผล่มานิดนึงแบบนี้อะ
ไม่มัดแบบนี้หวังให้มันตายเลยนะเนี่ย
ใช่เขาก็เลยรีบเอากุญแจรถอะค่ะ ค่อยๆแงะแงะแล้วก็แกะเชือก แล้วก็ช่วยเจ้าหมาตัวนี้ออกมาก็ช่วยได้สำเร็จนะคะ มันคงจะกลัวพอตอนเขาช่วยเสร็จปุ๊บมันวิ่งหนีไปเลย เป็นหมาพันธุ์ไทยสีน้ำตาลค่ะ อ๋อ
ใครมันช่างใจร้ายใจดำทำกับน้องได้น้องในที่นี้ก็คือหมาเนาะ เขาบอกเลยว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ไล่ดูกล้องจัดการหน่อยแบบนี้มันทารุณสัตว์เกินไป

เขาบอกว่าตอนนั้นตีสามแล้วพี่ผมกำลังจะกลับบ้านสามกุมภาพันธ์เลย
ผมเห็นอะไรแบบเอ๊ะมันเป็นถุงกองแปลกอะ
คือเขาก็เขาก็วิ่งไปเลยครับเขาอาจจะตกใจผมก็ตกใจด้วยผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับ

อาจจะตายเลยอะครับแต่ถ้าไม่มีใครเห็นสัก
ผมว่าน่าจะเอาเพิ่งเอามาปล่อยหรือไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมติว่านานๆไปน้องอาจจะแบบว่า ขาดน้ำขาดอาหารอาจจะตายได้ประมาณนี้ครับ โอ้พี่นี่สุด
แล้วเขาอธิบายเห็นภาพเลยนะว่าคนพวกนี้เนี่ยใช้คนจำพวกนี้เลย ทำได้ยังไงผมว่าคนรักหมาไม่ถูกใจสิ่งนี้ อืม ใช่คือเอาจริงต่อให้คุณไม่ชอบหมาก็ไม่ต้องฆ่ามันก็ได้อะ นึกออกไหมคะ เอ้า เออ ครับ